ท่านผู้ชมครับเจ้าหน้าที่สามารถติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายที่ก่อเหตุยิงเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปพิทักษ์ป่าจนเสียชีวิตไปหนึ่งศพได้แล้วนะ
ค่ะ สี่คนนี้เนี่ยลักลอบเข้าไปหาสัตว์ป่าในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าซับลังกาในพื้นที่จังหวัดลพบุรีนะครับ
ผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิตชื่อในคานชัยประเสริฐอายุสามสิบเจ็ดปี

พรานป่าลักลอบเข้าไปหาสัตว์ป่า
เจอเจ้าหน้าที่โอ้โหยิงเขาเสียชีวิตเลย
คานชัยประเสริฐอายุสามสิบเจ็ดปีเป็นเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า
ประจำหน่วยพิทักษ์ป่าห้วยประดูก
เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าซับลังกา
ตำบลกุตตาเพชรอำเภอลำสนทิจังหวัดลบบุรีนี่ฮะ
เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่
ลาดตระเวนป้องกันคนที่ลักลอบเข้ามา
หาของป่ามาล่าสัตว์ป่าในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าซับลังกา
เพราะว่าเป็นเขตที่เขาห้ามเข้าอยู่แล้ว

ตอนนั้นเนี่ยไปเจอคนร้ายสี่คนนะ
ลักลอบเข้ามาล่าสัตว์แล้วก็มีการยิงปะทะกัน
ทำให้ในคานถูกยิงเสียชีวิต
ผู้ก่อเหตุทั้งสี่คนช่วงก่อเหตุก็หลบหนีไปนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่พฤษภาคมที่ผ่านมา
หลังได้รับแจ้งเหตุเจ้าหน้าที่ก็ต้องไปช่วยกันลำเลียงศพออกมานะครับ
หลังจากนั้นก็ลงพื้นที่สืบสวนสอบสวน
จนสามารถจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาทั้งสี่คนได้
สพลำสนทิจับกลุ่มได้แล้วนะครับ
มีในเทศเนธแสงสีนายบุญลือไซขุน
นายวราวุฒิถั่วสนิทและนายบุญโลมจุลนาค
ทั้งหมดเป็นชาวบ้านในพื้นที่นั่นเองนะฮะ

จากการสอบปากคำเนี่ยทั้งสี่คนยอมรับสารภาพนะครับ
บอกว่าวันเกิดเหตุลักลอบเข้าไปเพื่อจะล่าสัตว์ป่านะฮะ
เข้าไปในพื้นที่ป่าเขารวกนะฮะ
แต่ว่าอยู่ในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าซับลังกาที่ลบบุรี
ตอนนั้นเนี่ยไปเจอเจ้าหน้าที่ชุดรัฐระเวนนะครับ

หนีกันไปคนละทิศคนละทาง
แล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยได้ยิงปืนขู่ให้หยุด
แต่นายบุญโลมได้ใช้ปืนยิงใส่กลุ่มเจ้าหน้าที่
แล้วกระสุนเนี่ยไปโดนในคานชัยประเสริฐ

เขาก็เสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลยนะครับ

หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าซับลังกายืนยันว่า
เจ้าหน้าที่ทุกคนไม่เสียขวัญและกำลังใจนะครับ
ยังจะปฏิบัติหน้าที่เพื่อป้องกัน พื้นที่ป่าของเราไว้ให้ได้
แม้ว่าจะเป็นอาชีพแล้วก็เป็นการทำงานทำหน้าที่ที่เป็นความเสี่ยงก็ตาม
ที่ในเบื้องต้นนะฮะแล้วก็มีการต่อสู้กัน อันนี้เป็นคำให้การของผู้ต้องหานะฮะ
แต่เราก็ยังไม่ไม่ปักใจเชื่อ
ผมได้สั่งการให้ผู้การลพบุรีและผู้กำกับรังสนที่พร้อมทีมงานทำการสอบสวนเพิ่มเติม นะครับ
ซึ่งผู้ต้องหาเขาจะมีสิทธิ์จะให้การอย่างไรก็ได้
แต่พยานหลักฐานเรามีเพียงพอที่จะดำเนินคดีครับ
ซึ่งคดีนี้คนร้ายทั้งสี่เนี่ยหรือผู้ก่อเหตุทั้งสี่เนี่ยมีพฤติการที่เหิมเกริมไม่เกรงกลัวต่อกฎหมาย
กระทำผิดกฎหมายเข้าไปในเขตอุทยานหรือป่าสงวนหรือเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าแล้วเนี่ยยังไปก่อเหตุ

ผู้ต้องหาทั้งสี่คนตำรวจได้นำตัวไปตรวจเลือดเพื่อหาสารเสพติดด้วยนะฮะ
เพราะว่าตรวจปัสสาวะนี่คงไม่ทันแล้วนะเหตุการณ์เกิดขึ้นวันสองวันแล้วนะครับ
ซึ่งพบว่าทั้งสี่คนมีสารเสพติดในร่างกายนะฮะก็ถูกแจ้งข้อหาเรื่องนี้เพิ่มเติมไปด้วย
ส่วนนายเทศนายบุญลือนายวราวุฒิถูกแจ้งข้อหาก็คือเข้าไปล่าสัตว์ป่าในพื้นที่เขตห่วงห้าม
ขณะที่นายบุญโลมเนี่ยนะฮะก็จะโดนแจ้งข้อหาเพิ่มคือฆ่าเจ้าพนักงาน
ซึ่งกระทำการตามหน้าที่เพราะว่านายคนนี้สารภาพว่าเป็นคนยิงนะครับ
วันนี้ได้คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุนะครับ
ครอบครัวของนายบุญโลมทราบข่าวก็มาติดตามดูการทำแผน
แม่ของนายบุญโลมบอกว่าลูกชายมีอาชีพรับจ้างขับรถบรรทุกพ่วง
อยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่งที่สระบุรีเดินทางกลับมาช่วยงานศพญาติในหมู่บ้าน
เสร็จงานศพก็เลยเข้าไปล่าสัตว์ป่าจะไปหามาเป็นอาหารไปตั้งแต่เที่ยงคืนวันที่สี่พฤษภาคม
แล้วก็เดินทางกลับมาที่บ้านช่วงค่ำวันที่ห้าพฤษภาคม
แล้วมาบอกแม่ว่าตอนที่เข้าไปในป่าเจอเจ้าหน้าที่โดยอ้างว่าถูกเจ้าหน้าที่เนี่ยไล่ยิง
ก็เลยยิงสวนไปแล้วถูกเจ้าหน้าที่เสียชีวิต
เมื่อวานตอนเย็นน่ะ มาไม่ได้ ไม่กลัวเขาด้วยหรอก
ตาไม่เห็นรุ่งด้วย หลงทางด้วยก็คิดว่าพวกแม่เนี่ยก็คิดว่า หลงทางไป
ตายวันวันนี้จะตามหาทีนี้พอเย็นเย็น
ประมาณ หนึ่งทุ่มหรือสองทุ่มแหละเขามาเขามาถึงบ้านเราบอกว่า แบบ ผมวิ่ง ผมวิ่งเจ็บตายที่นี่
เขาบอกว่า หยุดหยุดหยุด อย่าวิ่งอย่าวิ่งผมก็จะหยุดนี่เขาไม่พูดเลยเขายิงอย่างเดียว หยุดหยุด
ก่อนนี้มันก็หยุด นั่นแหละเขาพูดแบบนี้เขาไม่พูดอะไรเลยก็ยิงอย่างเดียวเลย ผมก็ไม่รู้จะทำไงผมวิ่ง ผมก็บอกหมาจนตอกยังไงผมก็ตาย ผมก็เลย วยได้ก็ เห็นเห็นตัวเขาไม่
ตอนยิงไม่เห็นป่าไว้หน่อย เขาบอกนี่ นี่ฮะอันนี้เขาอ้าง
แม่เขานะ ส่วนให้ปากคำกับตำรวจเนี่ยจะ

กันไปตามพยานหลักฐานนะครับส่วนเรื่องการช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ที่เสียชีวิต
นะครับก็คือครอบครัวของนายคานชัยประเสริฐเนี่ย
ทางนายวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่า
การกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมบอกว่าเดี๋ยวจะช่วย
เหลืออย่างเต็มที่ค่ะนะฮะตามกฎเกณฑ์ตามระเบียบของทางราชการที่มี
ไว้ยังไงจะดูแลให้อย่างเต็มที่เพราะถือว่าเสียสละเพื่อกับคนไทยทุกคน ครับ ใช่ค่ะ ส่วน